ทุกผู้ชมครับมีความคืบหน้าแล้วนะครับ
ที่นายอดีศักดิ์ผู้เปี่ยมอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นข้าราชการเกษียณนะฮะ
เจ้าของร้านอยู่ที่อำเภอสังขพันธ์นะครับ
ขายสังขพันธ์นะฮะของชื่อร้านเจ๊อิมนะฮะเป็นร้านใหญ่ในตัวเมืองชัยนาธ
แล้วก็เป็นพ่อของนายเอกชัยผู้เปี่ยมสท เทศบาลเมืองชัยนาธ
ถูกคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ยิงใส่นะครับสองนัด
กระสุนเข้าที่หน้าท้องขณะกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่
ในซอยชัยพรบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพขณะที่คนร้ายก่อเหตุเอาไว้ได้ด้วยนะครับ
สุดท้ายแล้วคนร้ายที่ถูกจับได้สารภาพว่ายิงผิดตัวจริงนะฮะ
นี่ฮะสองคนเนี่ยคือมือยิงนะครับที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วยิงเขา
คนจ้าง คนบงการเนี่ยต้องขยายผลต่อ
กับนายนพดลคล้ายขำอายุยี่สิบแปดนะครับ
สารภาพว่า ยิงผิดตัวตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันนี้นะครับ
ต้องใช้กำลังในการควบคุมเยอะทีเดียวนะฮะเดี๋ยวจะถูกประชาธรรม
คนร้ายบอกว่าขี่จักรยานยนต์ประกบผู้ตายที่กำลังเดินออกกำลังกาย
ถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ตายก็ตะโกนเรียกเลยบอกเฮีย พอเขาชะงักหันมาก็ยิงใส่สองนัด
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปมีรถกระบะจอดรออยู่นะฮะเพื่อที่จะพาหลบหนีอีกทีหนึ่ง
สองครั้งเหรอยิงสองครั้งเหรอ
ทีเดียวแหละแต่สองครั้ง แล้วไม่ได้
ลงไปซ้ำไปดูผลงานเลยเหรอ มั่นใจมากนะ ไม่ซ้ำ ไม่

ไม่กลัวเจอด่านเจออะไรเหรอไม่ครับไปไม่ไกลเพราะอะไร
ไม่ไกล ขึ้นรถกระบะต่อ อ๋อผม
คนที่ซ้อนท้าย
รถแล้วเป็นคนลงมือยิงชื่อนายเสนอนะฮะ

ก่อนนายนพดลเป็นคนขี่รถพานายเสนอ
มาก่อเหตุก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้
อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็เรื่องของการมีอา
วุธปืนไว้ในความครอบครองด้วย
นะครับโอ้โหแล้วคดีนี้นี่น่าเศร้า
มากเพราะว่าคนบงการเนี่ยคนมาจ้างวาน
อีกทีนึงคือไม่ได้มาชี้เป้าค่ะ
แค่บอกรูปภัณฑ์สันธารมานะว่าเนี่ยเขาจะมาวิ่งมาเดินแบบนี้

มีนายประเวทธิรเมษอายุห้าสิบเก้าเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างในพื้นที่
ยังออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าสงสัยคนร้ายเนี่ยมันจะยิงผิดตัว
ผมเนี่ยเนี่ยฮะคนนี้ฮะนายประเมฆที่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราเคยไปสัมภาษณ์เนี่ย
ใส่สูตรเสื้อข้างในสีเหลืองเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยมีโจทย์อยู่สองสามประเด็น
แล้วปกติผมก็มาวิ่งมาเดินแถวนี้นี่แหละ คนร้ายเนี่ยคงจะคิดว่า
นายอดีศักดิ์ผู้ตายเนี่ยเป็นผมโอ้โหรอดตายมาได้เพราะว่ามันยิงผิดตัว
ตำรวจบอกว่าคนร้ายให้การว่ายิงผิดตัวจริงนะฮะ แต่จะยิงใครเนี่ย
คนร้ายยังไม่ได้ให้ข้อมูล ค่ะ อันนี้คือสองคนเห็นไหมผู้ตายกับ คนที่เขาคิดว่า
จะต้องถูกยิงเนี่ยคือนายประเวทเนี่ย อายุรูปร่างลักษณะหน้าตาเนี่ยดูคล้ายกัน
แต่ตำรวจบอกว่า คนร้ายจะตั้งใจมายิงใครตอนนี้ยังให้ข้อมูลไม่ได้
เดี๋ยวต้องขอขยายผลก่อนเดี๋ยวจะเสียรูปคดีนะครับ
ตอนนี้อนุมัติขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ
แต่ขบวนการนี้คาดว่ามีไม่ต่ำกว่าห้าคนโดยผู้ที่มาร่วมกันก่อเหตุได้ค่าจ้างคนละหนึ่งแสนบาท
แล้วก็เป็นซุ้มมือปืนแน่นอน ส่วนเรื่องนายประเวศผู้รับเหมาก่อสร้างในพื้นที่บอกว่า
จริงแล้วคนร้ายน่าจะมายิงตัวเองตอนนี้ตำรวจก็ส่งกำลังไปคอยคุ้มกันแล้วนะครับ
แต่ คนร้ายจะยิงใครแน่ใครเป็นคนบงการตำรวจกำลังเร่งขยายผลในการติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
เบื้องต้นเขายอมรับ ว่ายิงผิดตัวเขาบอกว่าถ้ายิงติดตัวเนี่ย เขาไม่เสียใจเลยนะครับ
นี่คือคำให้การของเขานะก็เตรียมมาหลายครั้งนะฮะแต่ว่าจังหวะไม่ไม่ได้
วันนี้จังหวะเปิดเขาก็ลงมือเลยนะครับ
โอ้โหให้การกับตำรวจว่าพอรู้ว่ายิงผิดตัวเนี่ยนะไม่เสียใจคนก่อเหตุบอกแบบนี้
พวกนี้มันมือปืนรับจ้างมือปืนอาชีพเลยเนี่ยเป็นซุ้มมือปืน
ยิงไปสองนัดคือมั่นใจเลยว่าสองนัดเนี่ยตายแน่ไม่ลงมาดูด้วยซ้ำนะ
เพราะมั่นใจว่ายิงแม่นคือยิงเขาตายแน่แล้วไปเลยอะ
ก็นายประเวทเนี่ยตอนนี้ก็ ดูคือป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่อะ
จากมีตำรวจมาคุ้มกันแล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดอะไรเต็มบ้านไปหมดนะครับ
เพราะว่าเขาก็ต้องระแวงไง เพราะว่าคนร้ายมัน คือไม่รู้ว่ามันจะยิงใครอะ ใช่
แต่เขาคิดว่าต้องเป็นยิงเขาแล้วยิงผิดตัวเนี่ยฮะ
วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะคือตอนเช้าเนี่ยยังอยู่ที่บ้านตามปกติ
แต่ว่า ยังกังวลอยู่แล้วก็ ช่วงหลังเองก็ อาจจะต้องไปอยู่ที่อื่นบ้างแล้ว นะฮะเนี่ยฮะ
โอ้โหแล้วแบบนี้นะครอบครัวของผู้ตายมารู้ว่ายิงผิดตัว
แล้วก็ต้องมีความสูญเสียเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับลูกของผู้ตายนะคะทั้งลูกชายและลูกสาวค่ะ
นายศิรโชคผู้เปี่ยมอายุ สี่สิบหก ปี และนางพิชยาคงสิริสมบัตินะคะ
ก็บอกว่าหลังจากเรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาเนี่ยครับแค้นใจมาก
อยู่ดีพ่อต้องมาเคราะห์ร้ายต้องมาถูกยิงเสียชีวิตต้องมาจากครอบครัวไปเพราะสาเหตุคือยิงผิดตัว
ถึงแม้ว่าตำรวจจะจับคนร้ายได้สองคนก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดีครับ
ครอบครัวของเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ หลังจากนี้เนี่ยก็คงจะไม่อยากจะไปเสาะแสวงหาแล้วแหละ
ว่าใครเป็นผู้บงการที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเพราะครอบครัวเขาไม่เกี่ยวอะ
ก็คือถูกยิงผิดตัวก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกัน ผมรู้แล้วผมได้อะไรอะ ถามตัวผมเนี่ยผมรู้เลยว่าใครเป็นคนจ้าง ผมรู้เลยว่าใครเป็นคนรับงาน
มาเป็นคนยิง หรือยิงใคร รู้ไปแล้วได้อะไร พ่อผมไม่ฟื้นถามว่าแค้นไหมอะถ้าผมบอกว่าผมไม่แค้นเนี่ยผมแม่งโคตรตอแหลเลย ถูกพ่อผมทั้งคน แล้วพ่อผมไม่เคยทำร้ายใคร
แต่พ่อผมต้องมาตายอะแต่ผมแค้นแล้วผมจะไปทำอะไรไหมแล้วผมไปทำแล้วผมได้อะไร
ผมไปฆ่าแม่งทุกคนตายเลยพ่อผมก็ไม่ได้ลุกมากินข้าวกับผมพ่อผมก็ไม่ได้มานอนกับผม
มันไม่มีประโยชน์ ผมขอให้มันจบแล้วขอให้เคสแบบเนี้ย มันอย่าไปเกิดครอบครัวใครเลยครับ
เพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าผู้ตายนิสัยดีมากนะคะเป็นคนใจดี
ชอบช่วยเหลือชาวบ้านไม่เคยมีศัตรูที่ไหนมีแต่คนรัก
ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าถึงแม้ว่าจะจับคนร้ายได้แล้วอะค่ะแต่ก็เป็นการยิงผิดตัว
ทีนี้ถ้าคนร้ายอยากจะยิงให้ถูกตัวขึ้นมาก็ต้องมาก่อเหตุอีกรอบนึงแบบนี้เหรอ
แล้วแบบนี้เขาจะอยู่กันยังไงเขาก็ต้องหวาดระแวงกันสิ
ผู้บงการที่แท้จริงก็อาจจะต้องสั่งให้ไปยิงให้ถูกตัวให้ได้ไปยิงเพิ่มอย่างนี้
คนในพื้นที่เขาก็กังวลใจอะค่ะ
ก็กลัวเนอะมันไม่เคยเหตุมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรอย่างนี้ก็กลัว
กลัวว่าแบบอาจจะมาก่อเหตุซ้ำหรืออะไรอย่างนี้
ก็กลัวอย่างนั้นตัวป้าโล่งใจโล่งใจขึ้นบ้างแต่ก็ยังหวั่นวิตกอยู่

กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนขึ้นมาอย่างนี้อีกไง

ดีหมดครับดีจริงรับปากได้เล่าให้ฟังได้ดีมาก
คือเขาดีอะเข้าไปซื้อข้าวซื้อของอะไรเขาพูดจาดีไม่มีอะ ตาไหลไหม
แต่ว่าก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร
ไม่มีเลยขนาดเขามีเรื่องมีราวเขาก็ไม่เอาเรื่องกับใคร
ทรงผมมันคนละทรงตัดแบบสกินเฮดอย่างนี้

แต่ของของเฮียเนี่ยเขาลองทรงแต่เฮียเขาจะรูปร่างท้วมกว่าด้วยซ้ำ แต่
นะผอมเหมือนผอมสูงนะผอมสูงมันไม่ดูให้ดี
แต่ผมเชื่อว่าตำรวจเขาได้เบาะแสแล้วล่ะ
ป่านนี้สอบเค้นจนพอจะรู้แล้วก็ยังไงก็รีบสรุปคดีชาวบ้านจะได้สบายใจ นะคะ